ละครเรื่องนี้กำลังฮอตขึ้นหิ้งเลย

ที่ฉันบอกไปเมื่อสักครู่นี้ว่ากระแสการตอบรับค่อนข้างที่จะดีเลยที
เดียวรวมไปถึงประเด็นดราม่าที่มีบางคนออกมาติงว่าละครเรื่องนี้เนี่ยมีเนื้อหาบางส่วน
อาจจะไปหมินสถาบันพระมหากษัตริย์ของประเทศเพื่อนบ้าน
จนอาจจะกลายเป็นปัญหาใหญ่โตระดับประเทศได้
ซึ่งซุปตาสาวอ้ำพัชราภาก็ออกมาชี้แจงนะคะ
พร้อมกับย้ำชัดว่าละครเรื่องนี้สร้างจากเรื่องราวสมมุติ
เชื่อว่าไม่น่าจะทำให้เกิดความเข้าใจผิด
หรือเป็นปัญหาใหญ่โตระหว่างความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านค่ะ
สมัยนี้หลายปีที่ผ่านมานี้เราไม่ไม่ได้มองเรตติ้งอะไรแล้วอะค่ะมัน

พี่อ้ำไม่ได้ซีเรียส ไม่เลยจริงๆไม่ไม่กังวล
เพราะว่าเขาไม่มีอะไรที่เอ่ยถึงเลย
เราย้ำเสมอว่านี่คือละครแบบจินตนาการเป็นเมืองสมมุติขึ้นมา

รู้สึกไงบ้างการจับโยงเกิดขึ้น
มันมีอยู่แล้วแหละมันห้ามไม่ได้หรอกเรื่องแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะทำใจ
เนาะ กลัวว่ามันจะบานปลายไปถึงแบบระดับประเทศอะไรอย่างเงี้ย
คืออ้ำไม่ทราบตรงนี้ไม่กล้าคิดไปไกลขนาดนั้นนะคะ
แต่เท่าที่ดูตอนนี้ไม่ว่าเสื้อผ้าหน้าผม
หรือว่าวัฒนธรรมต่างในเรื่องนี้
การถ่ายทำมันไม่ได้มีอะไรอิงไปถึงประเทศไหนเลย
เขาถึงขั้นเรียกร้องว่าอยากจะให้ละครยุติการออกอากาศ เหรอคะขนาดนั้นเลยเหรอคะ?

ต้องขอไปดูก่อนถึงจะตอบได้เนาะ เราจะเรารู้สึกว่ามันโอ้โหมัน ยิ่งใหญ่อะไร
เราก็คงคิดว่าเออมันก็ ไม่สมควรเนาะ

คือดูเพื่อความบันเทิงสนุกสนานกันดีกว่าเนาะ